การทำแม่พิมพ์พระพุทธรูปเป็นขั้นตอนของการถอดแบบจากงานรูปปั้นต้นแบบที่ช่างได้ทำไว้ก่อนแล้ว
ซึ่งการทำแม่พิมพ์นี้จะช่วยให้ช่างสามารถผลิตชิ้นงานได้มากกว่าหนึ่งชิ้นโดยไม่ต้องมาปั้นต้นแบบใหม่ทุกครั้ง
โดยการหล่อพระพุทธรูปก็มีการปรับเปลี่ยนวัสดุอุปกรณ์ให้สอดคล้องกับยุคสมัย
รวมถึงการประยุกต์องค์ความรู้เดิมกับความรู้แบบใหม่เพื่อให้รวดเร็วและสะดวกมากขึ้น
จากเดิมที่ใช้ปูนซีเมนก็เปลี่ยนเป็นปูนปลาสเตอร์สำหรับการถอดพิมพ์แล้วเทพิมพ์อีกชั้นด้วยยางพารา